ส่วนเรื่องของครอบครัวนี้ก็คงจะต้องเป็นบทเรียนนะคะ
ทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่อย่ากุเรื่องแล้วไปแจ้งตำรวจนะคะ
เพราะว่ามันไม่จบง่ายถึงแม้คุณจะดีกันแล้วก็ตาม
เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ
ภรรยานะคะไปแจ้งจับสามีนะคะบอกว่าทำร้ายร่างกาย
แล้วขโมยรถกระบะนะคะรถยนต์ไปเรียกค่าไถ่หนึ่งหมื่นบาท
สอบไปสอบมาสุดท้าย กลายเป็นเรื่องโอละพ่อค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
นางสาวชนลดาถุงแก้วหงเป็นภรรยา
อ้างตัวเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความตำรวจสพเมืองระยองบอก
ให้จับนายอุทิศนินแสงสามีที่อยู่กินกันมาสิบสองปี
ทำร้ายร่างกายเธอแล้วขโมยรถกระบะรถยนต์หนีออกจากบ้านไปนะคะ
อ่าตำรวจได้รับแจ้งทำงานเลยค่ะ
แจ้งสกัดจับตามหารถสองคันหากันวุ่นเลยนี่
ดูรอยช้ำนี่โดนถูกทำร้ายร่างกาย
ตำรวจตามหาหาไม่เจอทั้งคนทั้งรถหาไม่เจอ
นั่นคือเหตุการณ์วันที่หนึ่งนะคะ
วันต่อมาวันที่สองค่ะ มาแล้วค่ะ
สามีภรรยาจูงมือกันมาที่สอนอ
มาขอแจ้งความมาขอถอนแจ้งความ
ภรรยาคือคุณชนลดาบอกว่า

รถทั้งสองคันไม่ได้หายไปไหนอะค่ะ

สามีก็ขับรถกระบะไปทำงานค่ะ
ส่วนดิฉันเองก็ขับรถไปซ่อนที่ชายหาด
นี่ค่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณตำรวจ
มีเรื่องจริงอยู่เรื่องเดียวค่ะก็คือการทำร้ายร่างกาย

สามีเองก็ยอมรับบอกว่าทำร้ายร่างกายภรรยาจริงนะคะ
ทำประจำเพราะโมโหที่ไปกู้เงินนอกระบบ

ภรรยาโกรธก็เลยกุเรื่องโกหก
เพื่อขอเงินไปถ่ายรถคืนหนึ่งหมื่นบาท

ตำรวจว่ายังไงคุณนัทพงศ์ คือเจ้าของคดีเนี่ยนะคะ ว่ายังไงฮะ
ร้อยตำรวจเอกทองดาวโคตรหลักธรรม

โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องที่มาแจ้งความแบบนี้
แล้วมันจะถอนแจ้งความกันมันทำไม่ได้ง่ายอะสิ

มันคือการแจ้งความเท็จมันมาแล้วนะคะ
อันนี้ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
มันเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้ด้วยค่ะ

ชนลดาผู้กระทำความผิดแจ้งความเท็จ

ห่มร้องไห้ยกมือขอโทษสังคม

ถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตายจนตำรวจนะคะ

ใจเย็นค่อยสงบสติอารมณ์ก่อนค่ะ
เอารถของคุณสามีไปซ่อนเนี่ยเรายอมรับว่าไง ยอมรับผิดค่ะ แล้วก็น้อยใจแค่นั้นเอง น้อยใจค่ะของสังคมด้วยนะคะรับผิดทุกอย่างค่ะ อืม เออ ที่เราทำไปเนี่ยเพราะว่า
โมโหค่ะ ค่ะ โมโหด้วยความโมโหสามีนะ โอ้ ถามหน่อยเรื่องสามีปัจจุบันเป็นไง เรื่องสามีปัจจุบันเป็นยัง
ไม่เป็นไรค่ะก็เป็นคนดีค่ะ ไม่มีอะไรค่ะหนูเป็นผิดที่หนูเองค่ะ เนี่ยค่ะวันนี้เธอก็ออกมา

ดีก็ต้องไปต่อค่ะตอนนี้ตำรวจรวบ
วมหลักฐานแล้วก็ให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่แปดนะคะแล้วก็จะ
ส่งให้สารตัดสินความผิดทางอาญาต่อไปอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเราก็ได้
เรียนรู้ทุกคนก็ได้เรียนรู้นะคะอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีและปรับ
ไม่เกิน หกพัน บาทก็ไม่ใช่จะไปแจ้ง
ความอะไรกันเล่นได้นะคะเรื่องนี้นะคะ